คุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของความเชื่อยังคงมีอยู่
เรื่องความเชื่ออย่างที่บอกไปว่าอ้าวใครเชื่อก็เชื่อ
แต่ว่าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพราะว่าที่นี่เขาเชื่อว่า
เขาเจอท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คาดว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
เพราะหลังจากที่เจอแล้วเนี่ยงานไหลมาเงินไหลมา
นำโชคมาเลย แต่ได้มาคือเงยมีงานเข้ามีงานเข้า
ประมาณนั้นนะคะต้นไม้นำโชคนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย

นี่ไงสุดยอดสุดยอด มันคืออะไรนะ
เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
ไม่เล่นแล้ว วันนี้จะเล่าไหมเนี่ยมันคือไม้อะไรมันคือไม้อะไร
ตะเคียนอ๋อเหรอใช่มันคือต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
ตะเคียนเครื่องหีบอ้อยคาดว่าอายุเนี่ย
น่าจะประมาณหนึ่งร้อยปีนะคะซึ่งชาวบ้านไปพบเจอทาง
ตอนที่ทอดแหอยู่ซึ่งเจอที่กลางแม่น้ำ
นำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยเป็นท่อนตะเคียนเครื่องหีบอ้อยขนาดใหญ่เลยนะ
สูงประมาณสองเมตรแล้วก็นำขึ้นมาตั้งบูชาไว้ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าบ้านเลขที่หกเก้าทับหนึ่งแปดนะคะ
บอกก่อนบอกก่อน บอกก่อน บอกเถอะ
อยู่ที่ถนนอ่างทองป่าโมกชุมชนเมืองใหม่ชัยมงคลตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
พอนำมาตั้งไว้ที่บ้านเท่านั้นแหละคุณ ค่ะ
โอ้โหเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าแบบนี้เลย เงินมาไม่ขาดมือเลยค่ะ ครับ
เขาก็เลยเชื่อกันมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าโอ้โหท่อนไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
ท่อนไม้จะมาเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวแบบสุดเลย
จริงหรือไม่อย่างไรไปฟังคุณพี่เจ้าของบ้านกันเลยเดี๋ยวจะหาว่าโม้
งานก็โหงานเข้าตลอดอะเงินคือ
มีทั้งงานมีทั้งเงินเข้าแบบคนเขาก็มีโชคมีลาภ
เขาก็ซื้อพวงมาลัยมาถวาย เราก็ถวายด้วย
เราได้งานปุ๊บเราก็ถวายเนี่ยว่างวดที่แล้วเขาก็ถูกกันนะ
แล้วแต่แล้วแต่ให้แฟนสามตัวตรงเลยค่ะ
เขาไม่มีโชคค่ะเป็นสิริมงคลค่ะก็
เรียกว่ามีงานเข้ามาตั้งแต่ขึ้นที่แรกงานมาแบบตลอดเลยอะ ไม่ขาดสายเลยอะ โอ้โห
งานมาไม่ขาดสายเลยนะคะแต่ว่าคุณพี่เขาบอกเขาอาจจะไม่มีโชค
เรื่องการเสี่ยงดวงเรื่องลาบลอยเนี่ยไม่ได้
ซื้อไปสามตัวแบบไม่ได้ไม่ถูกอะลอตเตอรี่อะ
ว่างานเข้าแบบนี้ดีนะคือแบบว่าทำด้วยตัวเราเอง
คืองานที่มาเนี่ยก็งานจ้างนู่นนี่นั่น
คือเป็นแบบว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงก็เลยมีงานเข้ามีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายมาแบบต่อเนื่อง
ฉันว่าอย่างนี้ดีนะลาบลอยมันก็เป็นอะไรที่เป็นกำลังใจเล็กน้อยของคนที่มีความหวังกันนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ได้แบบไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ

ครับ นำโชคกันขนาดนี้แล้ว
งวดที่ใกล้จะถึงนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณพี่เขา
นำแป้งมาโรยค่ะ ขาวโพลนใช่
พร้อมกับพวงมาลัยด้วยมาไหว้นะคะ
แล้วก็ใช้นิ้วถูเพื่อส่องหาเลขเด็ด

เพื่อนบ้านเนี่ยพอทราบข่าวต้นตะเคียนปุ๊บเนี่ย

ก็เลยมีชาวบ้านเดินทางมาช่วยกันส่องเยอะมากเลยนะคะ
เหมือนได้ยินแววมาว่าคุณพี่เจ้าของบ้านเขาเจอ

เจออะไรไปฟังอีกทีนึง
โอ้โหพยายามส่องดูนะ
แล้วก็พยายามเงียบหูฟังด้วย

คุณฟังแล้วรู้เรื่องบ้างไหมได้อะไรมาบ้าง

อันนั้นใครก็เห็นแต่ที่อยากจะเห็นจริงเห็นตัวเลข
นี่ต้องให้เจ้าแม่ใบตองตัวจริงเสียงจริงเรื่องนี้สแกนดูแล้วเป็นยังไง

หมายถึงสแกนดูโดยรวมแล้วที่พี่เขาถูไถ
แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นพูดคุยกันเรื่องตัวเลขด้วย

สลากินแบ่งรัฐบาลคนที่นิยมไปเนี่ยไปกันอีกที่หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้องไปที่หน้า จ้องหน้าเจ้าแม่ใบตองอะ
คาดหวังว่าจะได้เจออะไรสักอย่าง

เจอสิหน้าผากเนี่ยมันเริ่มเทิมเลย
เป็นพื้นที่รับทรัพย์รับโชคใช่ไหมคะคุณ
ปิดไว้นี่ของของมงคลเลยเนี่ย